ข่าวนี้นะคุณผู้ชมที่ฉันอ่านก็แบบเออถ้าเกิดว่าผู้หญิงเจอแบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน
คุณเฟิร์นเนี่ยเธอเป็นผู้เสียหายเธอเป็นเจ้าของร้านลูกโป่ง
เธอบอกว่าเคยมีวีรกรรมของเจ้าอู๊ด
อู๊ดเนี่ยเป็นชายวัยห้าสิบปีเขาเคยป่วยจิตปั่นจักรยานมาหน้าบ้าน
มาเที่ยวบอกรัก รักเฟิร์น อ่าฮะ

เคยก่อเหตุตอนปีหกสองจนรอบนั้นต้องไปแจ้งความแล้ว
แล้วเห็นว่าล่าสุดกลับมาอีกรอบแล้ว
คราวนี้อยากจะแต่งงานกับเฟิร์นด้วยแต่ว่าเฟิร์นเขามีแฟนแล้วนะ
ก่อนจะไปดูวีรกรรมใหม่ย้อนดูวิรกรรมเก่าหน่อยไหม
ตอนปั่นจักรยานมาหน้าร้านหน้าบ้านนะคะ
นอกจากปั่นจักรยานแล้วดิฉันยังบอกไม่หมดใช่ไหม
ยังมีอีกโทรมาป่วนค่ะ
โทรมาป่วนคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นบอกว่าโอ้โหนี่แหละเจ้าอู๊ด
เขาเคยป่วยจิตเวทแล้วก็ปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านนะ
คุณเฟิร์นหรือว่าคุณนงนพัฒน์อายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยเธออยู่ที่กำแพงเพชร
แล้วพอมาถึงเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์จอดจักรยานมองไปในบ้าน
มองไปแล้วก็แบบบางทีก็ตะโกนรักเฟิร์น
หนักสุดเนี่ยคือโทรมาด้วยนะไลน์มาด้วยนะมาบอกรัก
แล้วคือเอาจริงคุณเฟิร์นเขาก็ตอบกลับไปนะ
มีผัวแล้วเนี่ยแต่ว่าเจ้าอู๊ดไม่หยุดค่ะ
เจ้าอู๊ดตอบกลับไปว่ามีผัวแล้วพี่ก็ยังรักน้องเฟิร์นจ้า
คุณเฟิร์นบอกว่าไม่ไหวกลัว
คือเธอเจอเรื่องราวนี้ตอนปีหกสอง แล้วพอมาปีหกสามเนี่ย ครับ
เดือนมิถุนาคุณเฟิร์นไปแจ้งความที่โรงพักเลย
แล้วคุณคิดดูสิเจอหกสองใช่ไหมผ่านไปหกสาม
นี่จะปีหกหกแล้วคิดว่าเจ้าอู๊ดเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วแต่เปล่าเลยค่ะ
รอบนี้มาเหมือนเดิมเลยแต่สิ่งที่เพิ่มเติมนี่คือจอดจักรยานนะ
คุยคนเดียวยิ้มคนเดียวแล้วไม่ใช่แค่รักเฟิร์นเฉย
เฟิร์นอยากแต่งงานกับเฟิร์นอะอุ้ยคุณเฟิร์นเองก็ภาวะสิคะ
หลอนมากตอนนี้กลัวไงไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเจ้าอู๊ดจะบุกเข้ามาในบ้านหรือเปล่า
ก็เลยไปแจ้งตำรวจช่วงค่ำเมื่อวาน แล้วเมื่อวานนี้นี่ที่เห็นว่าเจ้าอู๊ดมาอยู่ที่โรงพัก
นี่โดนตำรวจรวบตัวมานะ พอขึ้นมาถึงโรงพักปั๊บเจอหน้าเฟิร์น
เจ้าอู๊ดก็ส่งยิ้มหวานทำตาปริบให้แล้วตำรวจถามอู๊ดไปก่อเหตุงี้จริงหรือเปล่า
อู๊ดบอกว่าใช่ครับก็ที่ผมทำผมรักเฟิร์นเฟิร์นเขาสวยคุณตำรวจ
คือตำรวจก็ถามเฮ้ยไปกวนเขาทำไมเนี่ยนี่รอบสองรอบสามแล้วเนี่ย
อู๊ดก็แบบพูดแบบยิ้ม เขินๆนะบอกก็เขาสวยอะก็เขาสวยอะครับ ใช่
ใช่แล้วนี่ถามด้วยนะว่าอู๊ดอู๊ดอู๊ดจะไปหน้าบ้านเฟิร์นจะไปจอดจักรยานหน้าบ้านเฟิร์นทำไมอะ
บอกแบบนี้อ๋อมันเป็นทางผ่านกลับบ้านผมผมก็เลยจอดพักเฉย
ตำรวจถามว่านี่รอบสองแล้วนะที่เฟิร์นเขามาแจ้งความเนี่ย
จะยังไงหลังจากนี้เจ้าอู๊ดบอกว่าอ๋องั้นผมจะไม่ทำอีกก็ได้ครับ

เขาก็น้องก็ช่วย
นี่ไงคุณผู้ชมได้ยินไหมก็น้องเขาสวยอะเขามีแฟนแล้วก็ยังไงเจ้าอุ๊ดเหมือนกับไม่ได้สนใจอะค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแหละเพราะว่าเรื่องของการเดือดร้อนรำคาญ
แล้วเดี๋ยวต้องส่งตัวไปรักษาอาการจิตเวทที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรด้วย
เพราะว่าต้องไปให้ตรวจสอบดูนะเคยเป็นผู้ป่วยจิตก็จริงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วหรือยัง
หรือกินยาต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่แค่คุยกับเจ้าอู๊ดนะ นี่เราไปคุยกับคุณเฟิร์นด้วย
คุณเฟิร์นเนี่ยบอกเลยว่าพี่หนูบอกจริงนะนี่ไปหาถึงร้านลูกโป่งอัดแก๊สของคุณเฟิร์นเลยนะ
คุณเฟิร์นบอกว่าพี่หนูภาวะมากอะเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบหลายปีแล้วไง
ตั้งแต่ปีหกสองตอนนั้นหนูเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับโดนคุกคาม
โทรทั้งไลน์ทั้งส่งรูปมาบอกรักพี่คิดดูสิเขาส่งรูปหนูมาหาหนู
แล้วก็มาบอกว่าหนูว่าน่ารักจังหนูไม่ไหวหนูต้องบล็อกเลย
หลังจากนั้นนะฝั่งเจ้าอู๊ดเขาก็เปลี่ยนเบอร์มาก่อกวนหนูอีก
หนูก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจเมื่อปีหกสามทีนี้พอตำรวจเรียกเจ้าอู๊ดไปสอบสวนเนี่ย
เห็นบอกว่ามีอาการจิตเวทแล้วก็มีการบอกแล้วนะบอกห้ามมาทำแบบนี้อีกนะ
แต่พอหายไปปั๊บเนี่ยกลับมารอบนี้นี่มาปั่นจักรยานส่งยิ้มทำตาหวาน
คิ้วหลิวตาพูดคนเดียวซึ่งคุณเฟิร์นบอกว่าปิดรั้วเลยอะ
ต้องปิดรั้วแล้วอยู่แต่ในบ้านความจริงร้านเธอเป็นร้านลูกโป่ง
ต้องเปิดรั้วต้อนรับลูกค้าใช่ไหมนี่ไม่ไหวรอบนี้คุณตำรวจจัดการให้ที
อย่าปล่อยให้มาก่อกวนเธอแบบนี้อีกเลยนะคะ

ก่อนที่จะเอาขึ้นโรงพักครั้งล่าสุดเนี่ย
หนูนั่งของหนูอยู่นี่แหละแล้วเขามาหนูเห็นแล้วว่าเขามา
แต่หนูแกล้งเล่นโทรศัพท์ทำเป็นไม่เห็นเขาก็จะกระทืบจักรยาน
แก๊กแก๊กทำให้มีเสียงให้หนูหันไปมองให้ได้

หนูก็เอาละฉันต้องชนะฉันไม่เห็นเธอฉันไม่สนใจ

เขาก็แก๊กทำกุ๊กกักกุ๊กกักให้เราหันไปมองหนูก็ไม่มอง
เขาก็เลยตะโกนมาว่าแต่งงานกันไหม

ทุกวันนี้หนูคือที่ทำอยู่คือแค่ป้องกันตัวเองไงคะ

เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ในอนาคตจะเป็นยังไง
เพราะเขาควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดเขาไม่ได้
แล้วเขาเป็นผู้ป่วยไปแล้วอะค่ะ
นี่ไงเธอบอกว่าหวาดภาวะมากเลย

ถ้าไม่บอกว่าอันไหนอันเก่ามันคล้ายกันเลย

ข้ามปีแต่ยังมาบอกรักอีก
สาวเขาไม่รักด้วยเขาก็ภาวะสินะครับ